หัวขโมยมันย่องไปงัดเมนหลังเก่า
เอาแต่ของเย็นไปมีอะไรบ้าง

โรงเย็น พัดลมเพดาน
แล้วก็มีสายไฟในเมนมันเลาะไปหมดเลยครับ

พระสิริพฤษอลิโนหรือว่าหลวงพี่อาร์ตครับ

แต่กฎแห่งกรรมตามท่านทันแน่นอน

ทีมข่าวไปที่วัดดังกล่าวนะครับติดกับแม่น้ำน่าน
ในพื้นที่ตำบลปากน้ำโพอำเภอเมืองนครสวรรค์
ไปพบกับหลวงพี่อาร์ตเจ้าของโพสต์นะครับ
เล่าบอกว่าวันก่อนเนี่ยท่านเจ้าอาวาสกับพระลูกวัดเนี่ย
ไปตัดย่ากันแถวเมนหลังเก่า
พอเปิดประตูเข้าไปดูเอ้า ของไปหมดแล้วครับ
ฮะโอ้โหน่าจะไปปอกเอาลวดทองแดงไปขายแหละ
ท่านบอกว่าน่าจะได้หลายบาทอยู่
หลวงพี่บอกว่าถ้าเอามาคืนไม่เอาความ

ก็ต้องรับผลกรรมที่จะตามมา
ท่านบอกว่าเรื่องแบบนี้เคยเกิดขึ้นแล้วนะครับนะครับ
เคยมีคนมาขโมยคอมเพรสเซอร์แอร์
ผ่านไปสองสามปีนะฮะ
ตายเลยนะคนขโมยตายเลยขึ้นอืดเลยท่านบอก
ยังไม่ได้ทันใช้ได้ได้ใช้อะโรงอะ
ลองฟังท่านหน่อยฮะ ก็เป็นบุญเป็นกรรมของเขาไป นะเป็นกรรมของเขาที่เขาจะต้องไปชดใช้เอา นะเคสอย่างนี้เรามาเคยเจอทางภาคอีสานขโมยอย่างนี้แหละคอมเพรสเซอร์โรงเย็น อีกไม่นานต่อมาปีสองปีคนคนนั้นก็ตายแต่ตายแบบไม่มีโรงเย็นเหมือนกันคือไปตายอยู่ในกระท่อมไม่มีคนเจอศพไปเจออีกทีก็คือบรรจุโรงเย็นไม่ได้แล้ว ก็คือนี่แหละกรรมมัน
เห็นเลย ตามทันเลยครับ ตามตามทัน หลังจากหลวงพี่โพสต์ เฟซบุ๊ก ไป
มีคนใจบุญอยากจะร่วมซื้อคอมเพรสเซอร์
หลวงพี่บอกว่าตอนนี้ทั้งสองโรงเนี่ย

ก็ลองติดต่อไปที่วัดดูนะครับ